ทีนี้มาดูเรื่องของนายเปรมชัยค่ะ

วันนี้นายเปรมชัยกับนายยงคนขับรถนะคะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ปป
ข้อหาก็คือพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็นัดกันไว้ไปก่อนนัดก็ชั่วโมงนึงนะ
ไปเร็วนะคะนายเปรมชัยกรณสูตรกับนายยงโดดเคลือคนขับรถ
ไปกับทนายความรับทราบข้อกล่าวหาที่ทางกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชชอบหรือปป
ไปถึงก่อนนัดชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
ซึ่งก็เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของทั้งสองคนพอสอบปากคำกันไปเรียบร้อยกว่าสองชั่วโมง
ผู้บังคับการปปปพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชาก็บอกว่าทั้งสองคนยังคงปฏิเสธนะคะ
แต่หลักฐานสำคัญอยู่ที่ตัวบุคคลและพยานในเรื่องของคำพูดและเวลา
จากการพูดคุยกันนอกรอบยังมีความคลาดเคลื่อนในบางประเด็น
ซึ่งจะเป็นตัวเชื่อมโยงในการกระทำความผิด
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าจากการคุยนอกรอบกับนายเปรมชัยมีคนที่เกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งคุณผู้ชม
นายนพดลพฤกษวรรณจำได้ไหมคะเป็นอดีตข้าราชการของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับบริษัทอิตาเลียนไทย
แล้วก็เป็นหน่วยล่วงหน้าไป ที่ ใช่เป็นคนที่บอกว่า จะไกลเกลี่ยถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยก็ถามว่าคนนี้เกี่ยวด้วยไหม จะต้องถูกออกหมายเรียกด้วยไหมเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะว่าจะให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีหรือเปล่า
แล้วก็จะต้องออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นจากการรวบรวมพยานหลักฐานก็ถือว่าตอนนี้สำนวนก็ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เก่าหาและพยานในคดีที่จะต้องยืนยันความชัดเจน
ในเรื่องคำพูดเวลาที่มันจะเป็นตัวเชื่อมโยงกันในการกระทำผิดนะครับ
ซึ่งเราก็สอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยมันก็มีความ ชัดเจนพอพอสมควรนะครับ
ในการที่จะดำเนินคดี ตอนนี้เนี่ยมันยังมีตัวละครอีกคนนึง
แต่อาจจะเรียกหรือไม่เรียกเดี๋ยวเราต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งครับ
ก็คือคนที่ คุณ วิเชียร โทษคุณเปรมชัยพูดถึง
คือคนที่ เปิดตั้งแต่แรก นะฮะในการที่ที่ที่อ้างขึ้นมาว่าจะให้มาเคลียร์อะไรเงี้ย
ก็อาจจะต้องเรียกคนนั้นมาสอบ
ส่วนนายยงคนขับรถของนายเปรมชัยก็ให้สัมภาษณ์
หลังจากเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะบอกว่าคลิปเสียงเป็นเสียงคล้าย ไม่ใช่เสียง ครับ

ที่พูดไปพูดเล่นไม่ได้มีเจตนาจะติดสินบน
นายยงบอกว่าไม่รู้จักนะคะก็ทำงานกับนายเปรมชัยมาสามสิบปี
ขับรถให้อย่างเดียวก็ไม่ได้รู้จักนายนพดล ปฏิเสธหรือว่ารับทราบข้อหาครับ ยืนยันไหมครับว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมานี่เป็นเสียงของตัวเองครับ คล้ายๆเหรอครับ คล้ายๆครับ มีอะไรที่ไม่ที่ที่ไม่ตรงบ้างไหมคะ คือคล้ายๆที่บอกว่าคลิปเสียงคล้ายๆนี่คือคล้ายๆไงครับเป็นเสียงตัวเองเลยหรือเปล่าครับให้การว่ายังไงบ้างครับเบื้องต้น ผมให้การกับตำรวจแล้วครับ ยอมรับไหมครับว่า
มันก็มีอีกคดีหนึ่งที่สืบเนื่องจากคดีเข้าไปล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ป่าในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนของนายเปรมชัยนะ
ก็คือการไปตรวจค้นบ้านพักที่กรุงเทพแล้วเจองาช้างนะครับงาช้างสี่กิ่งสองคู่เนี่ย
ปรากฏว่ามันเป็นงาช้างอัฟริกา แล้วคนที่มีชื่อครอบครองคือภรรยาของนายเปรมชัย
คนที่มีชื่อในการไปจดแจ้งเนี่ยคือนางสาววันดีสมภูมิคนสนิทของภรรยาของนายเปรมชัย
วันนี้ครับพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
บอกว่านางคณิตากรรณสูตรภรรยาของนายเปรมชัยและนางสาววันดีสมภูมิได้มารับทราบข้อกล่าวหา
คดีครอบครองงาช้างผิดกฎหมายแล้วนะครับมารับทราบข้อกล่าวหากับ เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทศ.
โดยเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา
นางคณิตาภรรยาของนายเปรมชัยบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่างาช้างสี่กิ่ง
เป็นงาช้างแอฟริกาเพราะว่าเป็นงาช้างมรดกตกทอด
ที่ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ
แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาซึ่งมรดกชิ้นนี้
อย่างไรก็ตามนะครับพลเอกศิวราบอกว่าจากการตรวจสอบข้อมูลตามคำให้การของผู้ต้องหา
พบว่าเจ้าของงาช้างได้เสียชีวิตไปแล้ว
จากการตรวจสอบปีที่มอบให้ก็เท่ากับคดีขาดอายุความไปแล้ว
แต่ผู้ต้องหาไม่สามารถนำประเด็นดังกล่าวมาโต้แย้งได้
เพราะไม่มีเอกสารยืนยันการนำเข้าจากกรมศุลกากรและจากเจ้าของเดิม
ซึ่งตำรวจก็จะประสานกับกรมศุลกากรให้มาตรวจสอบงาช้าง
ว่ามีการแจ้งนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
หากพบว่านำเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติม
ฐานนำเข้าของเรื่องการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็น่าจะขาดยุความแล้วด้วยนะฮะเพราะให้มาตั้งแต่ปียี่สิบสี่
เขาก็อ้างได้ฮะแต่กฎหมายศูนย์กรมันมีตั้งแต่ปี
สัตว์ป่าและพันธุ์พืชยืนยันว่าเป็นไม่ใช่งาช้างบ้านเรา มันก็ต้องเป็นงาช้างต่างประเทศ ก็ต้องเป็นสินค้าประเภทงาช้างนำเข้านะฮะ ถึงแม้ว่างาช้างนั้นจะเป็นมรดกตกทอดก็ตามใช่ไหม ครับ มันก็ผิดกันมาต่อมานะฮะก็ต้องรอ รอศูนย์กรเข้ามาดูนะฮะว่าหลักฐานพวกนี้นะฮะงาพวกนี้มีผู้ต้องหาเนี่ยแจ้งนำเข้าไหมนะฮะหรือบุคคล

พนักงานสอบสวนของปทศ ก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวนะครับศาลก็ให้ประกันตัวไปนะครับ ค่ะ
ก็ผ่านไปสองเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงานก็คือทางปปปเรื่องของงาช้างทางปทศทีนี้เนี่ย
คดีหลัก คดีหลักก็ส่งสำนวนไปให้อายการแล้วนะคะ

อายการท่านบอกว่าอ่านสำนวนคดีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีบางประเด็นที่ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ
เนี่ยค่ะทางสำนักงานอัยการสูงสุดท่านก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
บอกว่าทางคณะเนี่ยตรวจสอบพิจารณาคดีอย่างละเอียด แปดร้อยห้าสิบเจ็ด หน้ามีประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติม สามถึงสี่ ประเด็นค่ะ

นางสมศรีวัฒนภัยศาลอธิบดีอัยการภาคเจ็ดบอกว่า
พิจารณาแล้วนะคะเห็นชอบ
ก็เลยสั่งให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ตามประเด็นที่คณะทำงานเสนอ

ให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ต้องส่งผลการสอบสวนให้ทัน
ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ไปเนี่ยนะคะทางคณะทำงานกับตัวพี่เองเนี่ยได้พิจารณาแล้วว่าครบถ้วนนะคะแต่ละคนก็มีประเด็นคิดไม่เหมือนกันนะคะเมื่อวานเราประชุมกันก่อนที่เราจะมีคำสั่งนะคะก็เห็นไปในทางเดียวกันและคิดว่าครบถ้วนแล้วเว้นแต่สิ่งที่พนักงานสอบสวนไปสอบเนี่ย
มันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นมา
ที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนการสอบสวน

ตอนนี้แปดร้อยห้าสิบเจ็ดหน้าในภาพรวมเราดูหมดแล้ว
และเรามีความเห็นทางคดีตรงนี้
จบแล้วว่าเราจะสั่งกี่ประเด็น

เพื่อให้ทำให้สำนวนการสอบสวนของเราเนี่ย
มัน ครบถ้วนนะคะ
ครบถ้วนแล้วก็สิ้นกระแสความนะคะ
แต่ถ้าเกิดไปมีอะไรที่มันเพิ่มเติม
จากเดิมที่มีอยู่ในสำนวนเนี่ย
มันก็อาจจะเป็นแนวทางที่ทำให้เราเนี่ย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มเติมนะคะว่า
ที่ต้องมีการสอบเพิ่ม สามถึงสี่ ประเด็นเนี่ย

อยู่ในข้อหาที่แจ้งความเอาไว้หรือเปล่า
ท่านอธิบดีอายการสูงสุดก็บอกว่า
ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมดนะคะ

และป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมด้วยค่ะ
หลักแล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นพฤติการ
แล้วก็รายงานการตรวจบางบางฉบับ
ซึ่งยัง พนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้ส่งเข้ามาประกอบสำนวนนะคะ
เราก็แจ้งให้เขาส่งเข้ามาค่ะ
ก็คิดว่าถ้าพนักงานสอบสวน
สอบสวนเพิ่มเติมได้ครบถ้วน
ตามประเด็นที่ทางพนักงานอายการสั่งไปแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไม่มีประเด็นใดเพิ่มเติมจากผลการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เราก็คงจะสั่งคดีได้ทันภายในกำหนด
เนี่ยค่ะท่านอธิบดีอายการภาคเจ็ดก็ตอบละเอียดมากนะคะ

มันต้องดูว่ายื่นเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับสำนวนคดีหรือเปล่าบาง

แล้วก็ไม่กระทบกับเรื่องของความล่าช้าหรือไม่อย่างไรด้วย
ก็ต้องอยู่ที่สพทองผาภูมิแล้ว
นักงานสอบสวนคดีหลักนะฮะที่ต้องไปสอบเพิ่ม